ดูเหตุยิงกันตายที่เมืองน้ำดำกาลสินกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์พ่อตาค่ะใช้อาวุธปืนยิงลูกเขยเสียชีวิตภายในหมู่บ้านบ้านนาแก่
ทีนี้ตำรวจโรงพักนากุงค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ตายก็คือนายคทายุทธ์ภูโสดาอายุสามสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่กองเลื่อยไม้บริเวณหน้าบ้านของเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยกู้ภัยไปตรวจสอบ
พบว่าบริเวณเอวขวาของผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งนัด
ส่วนคนที่ยิงก็คือพ่อตาของผู้ตายนั่นแหละ
ชื่อว่านายเฉลียวภูสมนึกอายุหกสิบห้าปีเป็นอดีตครูเกษียณข้าราชการ
ตอนนั้นหลังจากที่ยิงเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามญาติของนายเฉลียว
พ่อตาของคนที่ถูกยิงเนี่ยชื่อว่านางนิธิมาภูแสงสี
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
เธอแล้วก็ชาวบ้านอีกสามคนนั่งอยู่ในบ้าน
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
จากนั้นเดินเข้าไปเลยนะเข้าไปในบ้าน
ฉุดกระชากเมียแล้วลูกที่นั่งคุยกับเธออยู่
บอกว่าให้ออกไปข้างนอกแต่เมียกับลูกไม่ยอมไป
ก็เลยมีการยื้อยุดฉุดกระชากันสักพัก
หลังจากนั้นพ่อตาเดินเข้ามาในบ้านค่ะ
มาพร้อมกับปืนแล้วก็ไล่ผู้ตายบอกว่าให้ออกไปจากบ้าน
แต่ผู้ตายไม่ยอมออกไปพูดจารักษณะท้าทาย
สุดท้ายพ่อตายกปืนตอนแรกเหมือนกับว่าจะขู่
แต่ไม่รู้ยังไงนะคะจู่กระสุนปืนมันลั่นออกมาเอง
ถูกตัวนายคทายุทธ์ลูกเขยจนกระทั่งนายคทายุทธ์เนี่ย
วิ่งหนีออกไปทางข้างบ้านไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
สุดท้ายสิ้นใจที่บริเวณกองเลื่อยไม้หน้าบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ นายคทายุทธ์ผู้ตาย
มักจะทำร้ายภรรยาแล้วก็ลูกวัยสามขวบ ไม่ให้ความเคารพพ่อตา
ส่วนสาเหตุเนี่ย คาดว่าพ่อตาเนี่ยจริงแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงหรอกแต่ก็ไม่รู้ว่ากระสุนปืนเนี่ย
มันออกมาจากรังเพลิงได้ยังไงนะคะไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่าแกไปเอาปืนมาตอนไหน อ่าพอมาแกบอกมึงจะหนีไม่หนี อย่างเงี้ย
แกถือมาแกไม่ได้ขึ้นลำกล้องเลยนะแกถือมาไม่รู้ว่าแกกดไหม
ปืนเก้าเนอะเพราะว่าของหลวงไงเขาให้ผ่อน นั่นแหละ
ตอนนี้พอแกแกจะยิงแบบไม่ให้ถูกนะแกยิงจะยิงขู่เข้าใจไหม
ตอนนี้แกยังไม่รู้เลยว่าปืนน่ะโดนมันตอนนี้ก็
ตอนนี้แกก็ยิงไปเขาว่ามันไปถูกตรงนี้พอยิงเสร็จ
เป็นวิ่งเลย ล่าสุดนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ร้อยตำรวจเอกจีรพงศ์จันมีร้อยเวรสพนากุงเนี่ย
ได้แจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเตรียมตัว
เตรียมที่จะนำตัวไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดกาลสินในวันพรุ่งนี้
สำหรับนายเฉลียวพ่อตารายนี้นะคะ